รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
กับความเชื่อในรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร แขกรับเชิญในวันนี้นางเอกซุปตาสวยหุ่นเป๊ะ
และที่สำคัญมีงานบุญที่ไหน

หมายถึงเมเฟื่องอารมณ์

หมายถึงคนที่ที่คุณบอกไงเขาไปไหนมาไหนงานบุญตลอดคือนางสายบุญถูกไหม

ก็ใช่ไงนางจะต้องมูเหมือนกันนั่นแหละ
แต่คุณผู้ดำเชื่อไหมครับว่าทำบุญขนาดนี้นะครับก็ยังเจอดีนะฮะ

ที่เข้าห้องน้ำประตูห้องน้ำก็จะไม่ปิดอะไรอย่างเงี้ย ขนาด
ตัวเองแท้ๆคือด้วยความที่มัน มันอาจจะมืดแล้วเราก็คงแบบจินตนาการไปเองอะไรเงี้ยค่ะว่ามันจะเป็นอย่างนั้น
มันจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ก็คิดไปคือคือแต่เดิมเนี่ยบ้านเนี่ยตอนแรกที่เคยเล่าให้ฟังว่าแพนซื้อหลังแรกก่อนใช่ไหม คะหลังสีเหลืองซื้อก่อนหลังแรกแล้วก็ค่อยขยับไปหลังที่สองหลังที่สามแต่ไม่เคยตั้งศาลเลย คือแล้วในหมู่บ้านก็ไม่มีศาล เป็น สิบกว่าปีเนี่ยไม่มีเลยค่ะแล้วแพนก็ยังนึกในใจว่า เออเออไม่มีศาลพระภูมิไม่มีศาลพระ พรหม
ก็แบบเหมือนแปลก ดีคือ เขาก็ไม่ไม่ได้มีการตั้งศาลอะไรจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะในบ้านของแต่ละคนก็จริงๆก็แทบไม่ค่อยมีเลยอืม อืม
เราก็เลยเออโอเคไม่มีก็ไม่มีเราก็อยู่กันมาแบบนั้น แบบไม่มีศาล แต่ก็เข้าใจว่าเออแต่ละหลังเนี่ยก็คงมีเจ้าที่ แบบไม่มีศาล อืม
พี่ หนุ่มของของแต่ละหลังอะไร เงี้ยค่ะแล้วคราวนี้พอสามหลังอ่าเราเอารั้วออกก็คงเป็นเจ้าที่สามท่านอันนี้คิดเอาเอง แล้วก็คงมีแบบเออถูกกันไม่ถูกกันบ้างอะไรเงี้ยคือมีคนเคยแบบว่าเคยอาจารย์ที่เคยมาดูที่บ้านเนี่ ยก็เคยเคยทักเหมือนกันว่าก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันเลยครับอืมอืมอืม อืม เอา บอกเจ้าที่ไม่ถูกกัน
เขาบอกว่าเจ้าที่ไม่ถูกกัน คือมีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบนั้นแล้วคุณแม่ก็เคยเจอคือนอนอยู่ในห้องเนี่ยค่ะหลังสุดท้ายหลังๆที่อยู่ เนี่ยค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกเรียกแม่ แม่ แม่แม่บอกเงี้ย ยังค่ะยังเรียกเงี้ย แม่แม่ อืมอันนี้คือตอนยังไม่ได้ตั้งศาลเนี่ยนะฮะ อ๋อ แม่บอกว่าเรียกจนขนาดว่าต้องลุกขึ้นมาดูเลยว่า

ให้มาให้พี่กุมารมาแบบตอนที่ทำร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องไปหากันว่าเอ้ยแล้วพี่กุมารอยู่ตรงไหนเนี้ยแล้วก็ต้องต้องเอ่อเชิญพี่กุมารเนี้ยเหมือนกับเอ่อมาตั้งไว้ตรงห้องพระแล้วก็อ่าให้น้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือจริงจริงอย่างอาจารย์ที่มาดูที่บ้านก็อาจจะบอกว่าอาจจะเป็นเจ้าที่หร
ทั้งสามหลัง เหมือนกับ ให้ท่านคุ้มครองแล้วก็ดูแลทั้งสามหลังคือจะได้เห็น ยาวตลอดอะไร เงี้ยค่ะ อืม เอ๊ะวันนั้นที่เรา ไปกันสังเกตไหมเห็นไหม ศาลเดียว เออ ศาลเดียวเออหันมาหัน อยู่ ตรงแถวโรงรถนั่นใช่ไหม ที่หันกลับมาเออ ตั้งทั้งหมดกี่ศาลสองเนาะ ศาลเดียวใหญ่ ศาลเดียวศาลเดียวศาลเดียวศาลเดียวค่ะ อยู่ ตรงบ้านหลังแรกเลยแล้วก็ทาง ท่านก็ จะหันหันให้ เห็นบ้าน สามหลัง ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ให้หันกลับมาท่านก็จะบอกว่าตรงนี้คือตำแหน่งที่ควรตั้งศาลที่ที่ดีที่สุดเพราะว่าหันมาแล้วจะเห็นเห็นทุกหลังหมดอะไรเงี้ย ค่ะ ฮะ จริงๆแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งที่ก็เรียกว่าสยองขวัญเหมือนกัน เป็นเรื่องของต้นไม้ยืนต้นตายอยู่กลางบ้าน อันนี้โบราณเนี่ยเขาถือมาก แต่บ้านคุณก็มีเป็นต้นอะไร ฮะนี่ เมื่อ อืม ไม่เคยรู้เลยพี่หนุ่ม เหรอมี ค่ะต้นพญาเสือโคร่ง ค่ะ

อยากให้มีต้นไม้ต้นนี้อยู่ในบ้าน
ก็เลยเป็นเหตุผลที่เรา ขยับขยายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขยาย

แล้วก็เวลาผ่านไปหลายปีมันก็ร่วงโรย

บอกว่ายังไม่ตัดเก็บไว้ก่อน
เผื่อว่าเดี๋ยวเขาอาจจะออกดอกมาอีกอะไร

แล้วก็เลยบอกว่าอุ้ยมีต้นไม้ต้นนี้อยู่ในบ้านไม่ได้เลยนะ
คืออาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นอะไร
ค่ะก็เลยหลังจากนั้นก็เคยรีบเลย
รีบรีบตัดเลย
ก็คือให้อาจารย์บอกว่าให้ตัดแล้วก็ให้เหลือแต่โคนขึ้นมานิดนึง

แล้วก็เอาผ้าสามสีมาผูกไว้รอบโคนต้นไม้

มีคนเคยทักว่าเนี่ยจะมีการสูญเสียในครอบครัว

ก็ยังนึกว่าจะเป็นใครอะไรอย่างนี้คือ

กังวลในใจว่าจะมีอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเราก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเนาะ

แล้วเราไม่ได้คิดว่ามันจะจริงไม่จริง

ก็ไม่แน่อาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นก็ได้

ถ้าเกิดว่าเราเราทำดีปฏิบัติดีอะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่ตรงนั้นที่ปกติก็จะลกหน่อย

เราก็ได้ปรับพื้นที่ตรงนั้นนะคะทำสนามใหม่
ก็เลยดูสวยงามดูเป็นกิจจัดลักษณะอะไรมากขึ้น

ได้มาถ่ายงานได้มาทำอะไรตรงในบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ก็แวะเวียนเข้ามาก็ดูเป็นพื้นที่ที่ดูสดชื่นขึ้น
ไม่ดูแบบแห้งแรงหรือเราปล่อยปะละเลย
เหมือนตอนนั้นที่เราแบบทิ้งไว้อะไรอย่างนี้ค่ะพี่มดดำ
แล้วตั้งแต่ปรับมีอะไรดีเข้ามาบ้างหรือยัง
ก็มีงานมีอะไรเข้ามาแต่ถ้าถามว่าเป็นชิ้นแบบ
เปรี้ยงปั้งเลยไหมเนี่ยกำลังรออยู่
กำลังรออยู่ กำลังรออยู่กำลังรอ นะครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ

เป็นมะเร็งที่ที่ตับอ่อนค่ะแกเป็นมะเร็งที่ตับอ่อน
ยายเคยมาอยู่ที่บ้านด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะตอนตอนที่ป่วยหนักใกล้จะเสียอะไรอย่างนี้ค่ะก็มาอยู่ที่บ้าน
สุดเลยเราก็ใจไม่ดีเลยพอเราแบบอยู่

เสียปุ๊บ อยู่ที่โรงพยาบาล แพนก็กลัวคือด้วยความ

รัก คุณยาย มากเป็นคนกลัว กลัวยาย ตัวเอง กลัวยายจะกลับมาหา เป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว กลัว

คือเรามันคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้อะ
มดดำรักแต่จริงรักรักมาก

กำลังแบบ สวดมนต์ด้วย

แล้วก็เข้าไปแต่งหน้าให้คุณยายใช่ไหมคะ

มีพี่พยาบาลเข้ามาเคลียร์อะไรในห้อง
อะไรอย่างนี้ค่ะอยู่กันรอบเตียงเลย

โอเคมีคนอยู่หลายคนไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใครไปโดนไฟหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็เงียบไม่มีใครพูดอะไร

พอเปิดไฟขึ้นมาก็เหมือนมองหน้ากัน

คุณยายคงอาจจะออก หรือออกจากร่างไป

อารมณ์แบบคุณยายไปแล้ว

แพนไม่เคยเจออะไรแบบนี้

แต่พอมาเห็นจังหวะแบบจังอย่างนี้
ก็แบบเฮ้ยแต่ก็พยายามคิดในใจว่า

ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวอะไรใช่คุณยายเอง
อะไรแบบนี้ค่ะ อืมเพราะวิญญาณออกจากร่าง
ก็จะดึงพลังงานต่างให้มันไป

ก็เลยเออคงไม่มีอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็วันรุ่งขึ้นพอแบบ
เป็นงานสวดเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะที่บ้าน
ปกติตื่นมาเราก็ไม่ได้เปิดทีวี

อันนี้อยู่แบบเหมือนเป็นนาฬิกาปลุกอะค่ะ
เหมือนแบบทีวีติดขึ้นมาเอง

แล้วปกติตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เขาชอบเปิดทีวีเหรอยาย
คุณยายเหรอคะคุณยายก็ดูทีวี

ก็ก็ไม่รู้ว่าหรือว่า
กลัวเราจะไม่ตื่นหรือว่าเราจะต้องไปทำอะไร

ติดได้ไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดในใจ

ก็เลยทำทุกอย่างให้เป็นปกติเนียนไป
ก็คิดว่าคงไม่มีอะไร

ยังมีคนเห็นคุณยายเนี่ย มายืนอยู่ อ๋อ

แล้วก็ยิ้มอยู่ใส่ชุดเหมือนที่แบบคุณยายชอบใส่ปกติทุกวันอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็เหรอแล้วคุณยายอยู่ตรงไหนอะ
ก็แบบเออก็คือก็คือไหว้อะไรเงี้ยก็คือพอเขาพูดเราก็ไหว้ตามที่เขาบอกอะไรเงี้ยแล้วก็หรืออย่างกลางคืนพอกลับบ้านมามาส่งแพนที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่ามีวันหนึ่งเขากลับมาแล้วเขาก็บอกว่าเดินน้ำตาคลอเข้ามาในบ้านเลยแล้วก็บอกว่า พี่เห็นคุณยาย อุ้ย ฮะ
คุณยายที่ไหนเขาบอกว่าเนี่ยยืนอยู่ที่หน้าบ้านเข้าบ้านไม่ได้ นี่ แพนก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมคุณยายถึงเข้าบ้านไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้ว เพราะอะไรอะ เพราะมีเจ้าที่
พี่หมีก็แบบมือไม้สั่นไปหมดเลยอะไรเงี้ยเหมือนกับแบบเออเห็นแกยืนอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็คือก็คือหน้าตาแบบอมยิ้มแบบว่าดูดูสวยงาม

ที่เกิดปีมะโรงก็จะ มีคนทักบ้างว่าเอ๊ะ เราปีมะโรงควรไหมหรือบูชาท่านได้หรือเปล่าอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ เป็นครั้งแรกจริงๆที่จะได้มากราบนะคะที่ศาลพญาครุฑนะคะ อืมไม่ถูกกับครุฑอืม จริงๆ คาถาท่านเนี่ยครอบคลุมทั้งหมดเลยนะ ค่ะ
ทั้งเรื่องเงินทองทั้ง เรื่องบารมีทั้งเรื่องโชคลาภ ค่ะ
ทุกเรื่องเลยก็คือจะอยู่ในคาถานั้นอยู่แล้ว
รวยให้ได้สักครั้งหนึ่งในชาตินี้จนเบื่อความรวย
มีความสุขให้มากสักครั้งหนึ่งที่จนเบื่อหน่าย